รัฐบาลพยายามที่จะปลูกฝังให้คนไทยเป็นเจ้าบ้านที่ดี

ใช่ครับและเราก็เจอคนดีศรีกระบี่อีกแล้วนะฮะ
เป็นพนักงานร้านซักอบรีด
ก็เอาเสื้อผ้าของนักท่องเที่ยวไปซักตามปกติ
ปรากฏว่าก็ต้องลื้อดูก่อนกระเป๋ามีเงินอะไรติดหรือเปล่า
ปรากฏว่าเจอเงินเป็นแสนแล้วก็เลยคืนเจ้าของ

เข้าเยี่ยมนางสาวบุญเรือนศรีรักษาอายุ สามสิบสอง ปี
ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าอยากให้ไปเจอคนดี

แล้วก็คุณสมเกียจคงแดงสามีอายุ สามสิบเจ็ด ปี
หลังจากนำเงินสกุลต่างประเทศส่งคืนให้นายบรูโน่
อายุ สามสิบหก ปี นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ลืมกระเป๋า
ขออภัยลืมเงินไว้ในกระเป๋ากางเกงที่ส่งซัก
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็เรื่องนี้มีผู้นำไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
จนมีคนเข้าไปชื่นชมจำนวนมาก
ที่ทำความดีทำชื่อเสียงให้กับเมืองกระบี่อีกแล้วนะครับ
โดยคุณพี่บุญเรือนบอกว่าวันเกิดเหตุ
ขณะรับเสื้อผ้าของนักท่องเที่ยวจากโรงแรมแห่งหนึ่ง
ซักรีดตามปกติก็ต้องตรวจสอบไง
ในกระเป๋าจะมีอะไรค้างไว้หรือเปล่านะครับ
ถ้าเจอเงินเจออะไรก็เก็บคืนใส่ให้เจ้าของ
เปิดออกดูปรากฏว่าภายในเงินภายในกระเป๋าเนี่ย
มีเงินสดสกุลต่างมูลค่ารวมแล้ว

แต่เจ้าของก็ลืมไว้ได้สักขนาดนั้นนะฮะ

ให้ช่วยนำเงินไปคืนให้เจ้าของครับ
เหมือนถุงกระตังที่เราถือไว้เล็กๆอะค่ะ

เยอะมากสามพับได้เป็นตัง สกุลเงินเมืองนอกหมดเลยค่ะ

แล้วก็จะหามองหาแฟนบอกให้แฟนเอาไปคืนอย่างเดียวเลยค่ะ
ไม่ได้คิดว่าจะเอาไว้อะไรเลยตกใจเห็นเยอะเกิน
เพราะปกติเจอไม่เยอะก็เอาไปคืนเลย เออ

สกุลต่างชาติอาจจะดูเล็กหน่อยนี่นะฮะ

คือเจ้าของเงินตัวจริงก็ดีอกดีใจหลังจากที่ได้รับเงินคืน
แล้วก็ขอบคุณขอบอกขอบใจ
ทางด้านของเจ้าของร้านซักอบรีดนี่เป็นอย่างมาก
ถือว่าเป็นคนดีที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอีกแล้วนะครับ